มีเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เรานำมาเตือนใจแล้วก็เตือนภัยกันนะครับ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชช่างก่อสร้างวัยห้าสิบเอ็ดปีคนหนึ่งนะครับ
ได้ขับรถฝ่าสายฝนจะรีบไปทำงานแต่ว่าเกิดเสียหลัก
หมุนไปพุ่งชนประสานงากับรถกระบะของเจ้าหน้าที่ป่าไม้
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตนะครับไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ครับ กู้ภัยมูลนิธิใต้เต็กตึงทุ่งใหญ่เร่งปั๊มหัวใจนายสม
ชัยชนมณีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ผู้รับเหมาก่อสร้างที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เลือดข้างในสมอง หน้าอกยุบ ซี่โครงหัก นอนหายใจรวยรินข้างรถกระบะที่อยู่ในสภาพพังเสียหาย หลังประสานงากับรถกระบะอีกคัน กลางถนนทุ่งใหญ่หลักช้าง อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช สุดท้ายก็ไม่อาจยื้อชีวิตเอาไว้ได้
สิ้นใจขณะนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนเจ้าหน้าที่ป่าไม้อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาคู่กรณีได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายกำลังขับรถกระบะออกไปใช้งานก่อสร้าง

แต่เมื่อมาถึงบ้านสายใหญ่ตะบนปริกมีฝนตกหนักถนนลื่น
ทำให้รถเสียหลักหมุนกลางถนน แล้วถูกรถของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ประสานงาอย่างจัง
ถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน
มีผู้สังเวยชีวิตไปแล้วหลายรายเพราะเป็นถนนสองเลนสวน
เส้นจราจรไม่ชัดเจนไหลทางแคบ
ไม่มีการปรับปรุงซ่อมแซมถนนมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว
จนชาวบ้านขนานนามถนนเส้นนี้ว่าเป็นถนนสายมรณะ
ส่วนอุบัติเหตุรายนี้เกิดขึ้นบนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์
ตำบลภูราอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง

นำคนขับและผู้โดยสารอีกสามคน

ประสบอุบัติเหตุเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ร่องกลางถนนพังยับเยิน
รถกระบะคันนี้เดินทางมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
มุ่งหน้าอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง

จู่รถเสียหลักตกร่องกลางถนน

คาดว่าสาเหตุเกิดจากรถขับมาด้วยความเร็ว
แล้วคนขับมีอาการหลับใน
กู้ภัยใช้เครื่องตัดทางเข้าช่วยเหลือนางไพรอนพิลาคุณ

คนขับเก๋งมิซูบิชิสีบรอนเงิน

ออกจากซากรถที่เสียหลักชนเสาไฟฟ้าริมทาง
ในพื้นที่ตะบนหนองผืออำเภอท่าลี่จังหวัดเลย

ต้องใช้เครื่องตัดทางงัดประตูอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำคนเจ็บออกมาจากรถได้
รถคันนี้กำลังเดินทางกลับบ้าน

เกิดเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าริมทาง
จนเสียงดังสนั่นและอัดร่างทั้งสี่คนติดอยู่ภายใน
ปิดท้ายด้วยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพการจราจร

ถนนมาบยาตะบนมาบตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
หักเข้ามาเบียดรถกระบะเชฟโรเลตที่วิ่งอยู่เลนกลาง
จนเสียหลักพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์อัดกับเสา ไฟฟ้าข้างทางอย่างจัง ไม่รู้ข้อมูลค่ะ
คลิปนี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อเติ้ลณภัทรโพสต์เอาไว้พร้อมข้อความ ระบุว่าน่าจะดูหมูว่ะ
เหตุที่เกิด ขึ้น ทำให้คนขับรถมอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บสาหัส นี่ แท็กที
พร้อมกับขอความร่วมมือหากใครพบเบาะแสรถคันนี้
สามารถแจ้งตำรวจสภ.เมืองระยองได้ทันทีเพื่อนำคนผิดมารับโทษตามกฎหมาย